เดี๋ยวเราพาไปดูวันว่างของคนบันเทิงดีกว่า
ช่วงนี้เก็บตัวอยู่บ้านมันว่างเหลือเกินทำอะไรพี่ใหม่จริญปุระคิดถึงเหลือเกินนี่
เลยโทรไปหาหน่อยนะคะพี่ค่ะเออนะคะช่วงนี้เราก็จะได้การ
แบบว่าคุยกับคนบันเทิงผ่านวีดีโอคอลนี่แหละคุณผู้ชม
ตอนนี้พี่ใหม่ก็บอกว่าปรับตัวนะคะปรับชีวิตลงตัวมากขึ้น

เพื่อรอเวลากลับมาสร้างความสุขให้แฟนเพลงนะคะหลังจากโควิดหาย
ค่ะ ถูบ้านกวาดบ้านทำกับข้าวรดน้ำทำสวนจนแบบว่าไม่ไหวแล้ว
จนตัวดำไปแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยต้องเก็บตัวนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวพอโควิดหายเดี๋ยวจะทำงานไม่ได้ค่ะ จริงๆจะกลับมาทำงานตอนไหนก็ต้องรอรัฐบาลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตต่างประเทศ หรือว่าจะเป็นงานชิ้นใหม่โฆษณาตัวใหม่ของพี่ใหม่เนี่ย
ส่วนเรื่องความช่วยเหลือให้แพทย์พยาบาลนะคะพี่ใหม่ค่ะก็ฝากเพื่อนนักแสดง
มอบของให้และเธอก็ขอกราบหัวใจนักรบชุดขาวทุกท่านเลย
จนเป็นที่มาของเพลงเพราะค่ะเพลงนี้เลยด้วยรักและรอยยิ้ม
ที่พี่ใหม่นะคะตั้งใจร้องให้กำลังใจคุณหมอ
แล้วก็คนไทยทั้งประเทศทั้งประเทศค่ะ

ค่ะ ก็คือคุณสุรักษ์สุขเสวี

ได้รวมกลุ่มกับพวกพี่ติ๊กโสโรพี่ป้อมพิชัยเย็นภูสุ

ในการทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้พี่ใหม่เนี่ย

และเหนือสิ่งอื่นใดก็อยากจะมอบให้กับบุรุษพยาบาลทั้งหมด
หมอนายแพทย์ เอ่อแล้วก็นางพยาบาลนะครับ

เพราะใหม่เชื่อว่าพวกเขานักรบสีขาวสู้เพื่อพวกเรามากกว่าที่เรารู้สึกแบบ
ผอืดผอมในการอยู่บ้านทุกข์ทรมาน
จริงๆเขาทุกข์ทรมานกว่าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยคงจำรอยยิ้มนับร้อยพันแบบของเธอ ตราตรึงใจเสมอคุ้นเคยกันอยู่ ทุกวัน ยิ้มกันแบบไทยๆ

กำลังใจให้กับคุณหมอแล้วก็พยาบาลด้วยนะคะ ใช่แล้ว